ข่าวนี้มาดูข่าวดีของน้องนัทกันหน่อย
ข่าวออกไปแค่วันเดียว วันนี้น้องมีความหวังสายตาเปลี่ยนเลยค่ะคุณณัฐพงศ์เพราะว่ามีคนใจดีมากมายเลยค่ะ บอกจะช่วยสนับสนุนน้อง
จะช่วยกันสร้างหมอเก่งขึ้นมาอีกหนึ่งคน
รวมถึงนะคะทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็รับปากแล้วด้วย

จะสนับสนุนน้องจนเรียนจบ โอ้โห อัน นี้ต้องชื่นชมและขอปรบมือให้เลยนะคะโอ้โฮ ดี จัง
ก็ช่วยสนับสนุนกันนะคะหลังจากที่เราเสนอข่าวน้องนัท
ซึ่งเป็นแชมป์ครอสเวิร์ดเยาวชนโลกแล้วก็สอบติดโคต้าคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่ว่าที่บ้านฐานะยากจน
ก็อาจจะทำให้น้องไม่ได้เรียนอย่างที่ตั้งใจไว้เพราะข่าวออกไปค่ะคุณผู้ชม
ผู้ใจบุญนะคะช่วยกันสมทบทุนให้กับน้องร่วมสี่แสนบาทนะคะ
น้องนัทครอบครัวแล้วก็ทางโรงเรียนจราเข้หินวิทยา
ก็ขอแจ้งในวันนี้ว่าขอหยุดการรับบริจาคไว้แต่เพียงเท่านี้
และขอขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนนะคะนะคะ
แต่ที่น่าดีใจยิ่งไปกว่านั้นค่ะก็คือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ทราบเรื่องแล้วก็ให้ฝ่ายประสานงานเนี่ย
ติดต่อมากับทางโรงเรียนจราเข้หินวิทยาบอกว่าจะสนับสนุนน้องนัท
ให้เข้าเรียนในคณะแพทยศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักค่าเทอม
ตลอดการศึกษาทั้งหกปีจนน้องจบการศึกษา
โอ้โห ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ ท่านอธิการบดีที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
น้องนัทวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยคือความรู้สึกต่างกัน
เมื่อวานนี้อาจจะดูไม่มีความหวังแต่วันนี้เนี่ยความหวังมาเต็มค่ะ
ค่ะที่มีเมตตามอบเงินบริจาคให้กับหนูค่ะหลักๆก็ใช้จ่ายในเรื่องเรียนเลยค่ะค่าอุปกรณ์การเรียนค่าอยู่ค่ากินเป็นหลักเลยค่ะ ก็สัญญาว่าหนูจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะแล้วก็จะตั้งใจเป็นหมอที่ดีให้ได้ค่ะ อืม ค่ะอืมนะฮะก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนนะครับ สมหวังดังปรารถนานะครับ ค่ะ